มาต่อกันที่กรณีของหนุ่มนักปฏิบัติธรรมที่นั่งวิปัสนานะครับ
แล้วก็เห็นในกระแสจิตว่ามีวิญญาณดวงหนึ่ง
ที่เท้าเป็นสีดำทั้งสองข้าง
มาขอให้ช่วยบอกว่าถูกฆ่าอยู่ในปั๊มร้างแห่งหนึ่ง

ขับรถผ่านปั๊มร้างแห่งนี้ที่จังหวัดอุตรดิษฐ์พอดี
แล้วเขาบอกว่าเหมือนมีดวงจิตชักนำนะ

ปรากฏว่าเจอศพคนฆ่าถูกเผาเหลือแต่ร่าง

ทีนี้แหละครับนอกจากเรื่องของความเชื่อแล้ว
ก็ต้องติดตามเรื่องของคดีด้วย
ว่าใครเป็นผู้ฆ่าชายหนุ่มรายนี้นะครับ
กรณีพบศพชายนิรนามถูกฆ่าเผาไหม้เกรียม
ไม่สามารถระบุรูปภัณฑ์สันธารได้
แล้วก็ถูกทิ้งศพไว้ภายในห้องน้ำ
ภายในปั๊มน้ำมันร้างริมทางหลวง

ตำบลหาดกรวดอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิษฐ
เมื่อวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดตำรวจได้หลักฐานภาพจากกล้องวงจร
ปิดจากรีสอร์ทฝั่งตรงข้ามกับปั๊มร้างดังกล่าว
เพราะว่าช่วงเย็นของวันที่ สามสิบ กันยายน
รุ่นโรมิโอสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

จากนั้นได้ขับเข้าไปในปั๊มน้ำมันร้าง

กระบะก็ขับออกมาจากปั๊มร้างแห่งนั้น
หลังจากนั้น สี่สิบ นาทีก็มีคนเดินเข้าไปในปั๊ม
สักพักมีแสงคล้ายกับประกายไฟ

ก่อนที่จะมีคนเดินออกมาจากปั๊มร้างแห่งนั้นนะครับ
โดยนายเกียรติศักดิ์เสียนขุนทศ
คนนี้ไงที่เป็นคนที่บอกว่านิมิตและมีกระแสจิต
เห็นคนที่เท้าสีดำสองข้างมาขอให้ช่วยนะครับ
เขาเป็นนักปฏิบัติธรรมชอบนั่งสมาธิวิปัสนา

นิมิตเห็นเท้าสีดำสองข้างอยู่ในห้องเล็กขอให้ช่วยเหลือ
จนกระทั่งเขาก็ไปบอกแม่ชีรูปหนึ่งแม่ชีคนหนึ่ง
แล้วก็ขับรถจากพิศนุโลกนะจะไปอุตรดิษฐ์จะไปทำธุระ
แล้วบังเอิญมันเหมือนมีดวงจิตอะไรชักนำเขา
ให้มองเห็นปั๊มร้างลักษณะที่เหมือนในกระแสจิตเลยนะ
นำมาสู่การเข้าไปพบศพแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ตำรวจสพวังกระพีนะครับจึงต้องเชิญตัวนายเกียรติศักดิ์
แล้วก็นางน้ำเย็นแก้วพันอ่ำผู้พบศพไปให้รายละเอียด
ขณะที่ชาวบ้านที่อาศัยในระแวกเกิดเหตุเปิดเผย
ว่าเห็นรถกระบะอิซูซูสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

จากนั้นชายค่อนข้างจะมีอายุลงมาจากรถ
แล้วก็เดินข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง
จนผ่านไปสามวันรถกระบะคันนี้ยังจอดที่เดิม
จึงแจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบ
จนพบศพในปั๊มนี่แหละครับก็ต้องมีการเชื่อมโยงกัน
ระหว่างศพที่ถูกเผาไหม้แล้วก็พบในปั๊มร้าง
กับรถกระบะคันสีดำที่มันจอดอยู่นะครับ
รวมถึงรถที่อยู่ในกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
ต่อมาตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้เข้าตรวจสอบรถกระบะคันดังกล่าว
เพื่อหาลายนิ้วมือแฝงแล้วก็เลขคัดสี่รถ

ขณะที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่จุดที่พบรถกระบะ
รวมทั้งที่ปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุ

ทั้งนี้ตำรวจยังไม่ได้ให้น้ำหนักการก่อเหตุไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ
เนื่องจากต้องรอผลการชนะสูตรจากแพทย์
แล้วก็ข้อมูลการสืบสวนเชิงลึก
พร้อมตรวจสอบการแจ้งบุคคลศูนย์หาย
โดยมีรายงานนะครับว่าช่วงบ่ายวันนี้เอง

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
จะเดินทางลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า
ของคดีปริศนาคดีนี้ด้วยนะครับ